มีคนเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งก็ไปเปิดโรงแรมมาเที่ยวคนเดียว
แล้วก็ไปเช่าห่วงยางลงเล่นน้ำ
ตำรวจภูทรแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่มีคนไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่ง
ชื่อว่านางสาวธนรัฐมังคโชธอายุห้าสิบหกปีครับ
ก็ไปเจอร่างอยู่ใต้สะพานแหลมแท่นชายหาดบางแสน
โดยแพทย์ตรวจสอบแล้วคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมง
และพบคีย์การ์ดของโรงแรมหรูแห่งหนึ่งอยู่ในกระเป๋าด้วยนะครับ
จากการสอบถามนายนัทพลแสงพลซึ่งเป็นคนที่ไปพบศพคนแรก
เขาบอกแบบนี้เขาเดินเล่นอยู่ริมทะเล
สักพักหนึ่งเห็นร่างของผู้หญิงเนี่ยลอยมากับน้ำครับ
ติดอยู่ใต้สะพานลักษณะแบบคว่ำหน้าลง

คนเห็นเต็มไปหมดเลยครับนักท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้นะฮะ
มาคนเดียวนะครับแล้วก็ไปเช็คอินเปิดโรงแรมหรูอยู่
แล้วก็มีพยานเห็นว่าผู้ตายเนี่ยเดินไปเช่าห่วงยาง

สักพักหนึ่งเนี่ยหลุดออกจากห่วงยางแล้วก็จมน้ำหายไป

กระทั่งคลื่นซัดเข้ามาแล้วก็ติดอยู่ใต้สะพานนะครับ
ขณะเดียวกันตำรวจเองก็ยังไม่ตัดประเด็นเรื่องของการฆ่าตัวตายทิ้งไปนะครับ
หลังจากนี้ก็จะมีการรอตรวจสอบกล้องวงจรปิดก่อน
พร้อมทั้งสอบส่วนพยานที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมด้วย
แต่รถเนี่ยยังไม่ขับออกไปแต่มีการไปเล่นน้ำก่อน